คุณรู้ไหมว่าหลังจากฝนตกก็มักจะมีเครื่องรางของขลังอยู่อย่างหนึ่ง
ที่มักจะออกมาให้เราได้พกติดตัวกัน
แล้วสิ่งที่ว่าเนี่ยคืออะไรไปดู
รู้ไหมคะว่านี่คืออะไร

ไม่รู้เดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังนะคะ
แต่นี่คือว่านจักรจันทร์นะคะ
เขาเชื่อกันว่าว่านจักรจันทร์นี่เป็นวัตถุมงคลนะ
เขาต้องออกไปขุดนะคุณถึงจะหามาได้

ว่านจักรจันทร์ก็จะงอกออกมาจากดินให้เห็น

ตามความเชื่อของคนโบราณเขาว่ากันว่า
ว่านจักรจันทร์หรือว่าว่านพญาต่อเงินต่อทอง
เป็นว่านกึ่งพืชกึ่งสัตว์
ประเภทเดียวกับพวกมักกะลีผล

เขาว่ากันว่าผู้ใดที่มีเอาไว้บูชาคุณจะมีทรัพย์สินงอกเงยไม่ขาดมือ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณนะแต่
ทางวิทยาศาสตร์กันบ้างดีครับ

ว่านจักรจันทร์ที่หลายคนบูชาเนี่ยแท้จริงแล้วคือ

แล้วก็เกิดการติดเชื้อรา
ไม่มีส่วนไหนที่เป็นว่านหรือเกี่ยวข้องกับพืช
ตามที่เข้าใจกันไปนะคะ
ก็คือจักรจันทร์ตายนั่นเองนะคะคุณครับ
ก็เอามาให้ข้อมูลความรู้แล้วกันมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ทั้งทางด้านพุทธคุณในเรื่องเครื่องลาง
หรือแม้แต่ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ
ก็มีออกมาพิสูจน์ให้ดูว่านี่มันคือเจ้าตัวจักรจันทร์ที่ตายไปแล้ว

ถ้ามีเก็บเอาไว้ยังไงก็อย่าลืมตั้งใจทำมาหากิน

เอาไว้อย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยเงินมันก็ไม่มาหรอก
ใช่ค่ะก็ทำมาหากินกันด้วยนะคะ